เจอกับปัญหาเรื่องของฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ

ติดตามได้กับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันเลยครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วง

โดยปัจจัยหลักที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
ก็คือเรื่องของปริมาณน้ำฝนสะสม
ภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสมต่อจากนี้เป็นอย่างไร

สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น

ภาพรวมในวันนี้จากการตรวจสอบปริมาณน้ำฝนสะสมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็พบว่าภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสมก็คือพื้นที่สีเขียวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น

และถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อเนื่องกันวันถึงสองวัน
ก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์น้ำท่วมตามจุดต่างที่กระจายตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนั้นจะค่อยดีขึ้นตามลำดับ

เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่ากระแสลมจะแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ก็หมายความว่าจะสามารถทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เพิ่มขึ้น
แน่นอนครับเมื่อมีฝนตกเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรตามมา

ตอนนี้มีสองพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีปริมาณน้ำฝนสะสมอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็คือในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
อีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณจังหวัดยะลาครับ
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร

กับการคำนวณสถานการณ์ฝนจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ล่าสุดตอนนี้พบว่ามีกลุ่มฝนกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วก็บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
คำนวณต่อจากนี้เป็นต้นไปโดยการนำปัจจัยของเรื่องกระแสลมรวมไปถึงความชื้น
มาคำนวณก็พบว่าหลังจากนี้กลุ่มฝนจะค่อยเคลื่อนตัวไปตกในบริเวณฝั่งอันดามัน
หลังจากนั้นก็จะค่อยอ่อนกำลังลงก่อนที่จะหายไปจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงหัวค่ำนะครับ
ช่วงเช้าอาจจะกลับมาตกหน่อยหนึ่งนะครับในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนบน
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แต่ที่น่าสนใจคือในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนครับ
การว่าในวันนี้เองหลายพื้นที่จะเริ่มมีฝนกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปวันถึงสองวัน
ช่วงเย็นนี้นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางตอนล่าง
ช่วงกลางดึกนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลายจุดเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนตกแล้วก็ฝนตกหนัก
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่จะเคลื่อนที่มาพัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเป็นจุดแรกครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะทำให้เกิดฝนตก
มีการออกมาเตือนดังนี้นะครับโดยคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนี้เอง
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ในวันที่สามจนถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้จะทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สี่ถึงห้า องศาเซลเซียต
หลังจากนั้นจะไปตกต่อในบริเวณพื้นที่ภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับในวันที่ สี่ ถึงวันที่
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้
ดังนั้นคงต้องตรวจสอบแล้วก็เฝ้าติดตามการประกาศเตือนภัยรวมไปถึงตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้ใครวางแผนไปเที่ยวคงต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าสุดสัปดาห์อากาศจะเย็นลงอีกนะฮะ